คุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้หนึ่งพฤษภาคมเป็นวันแรงงานนะคะแน่นอนว่าลูกทุ่งบ้านเราเนี่ยหลายคนกว่าจะมายืนอยู่จุดจุดนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวเป็นแรงงานกันมาก่อนก็เยอะนะคะอย่างสาวตั๊กแตนชลดา
ค่ะก็เลยขอส่งพลังใจนะคะส่งแรงเพลงเพราะแบบนี้ค่ะ
ให้พี่น้องได้ฟังกันให้ชื่นหัวใจแล้วก็มีแรงสู้ต่อในทุกวันนะคะ
กับเพลงที่มีชื่อว่าหัวใจหลังดวงจันทร์นั่นเองค่ะ
ปล่อยออกมาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยนะคะเดี๋ยวไปฟังเพลงเพราะๆกันเลยค่ะ บอกกับคนทางนั้น ที่คอยห่วงใย ลูกคนบ้า
นนอกนี้ยังใจสู้ ร้อยพันหมื่นบานประตู ในห้องปิดตาย ทุบเข้าไปต้องเจอโอกาสสัก วัน
เนี่ยคุณผู้ชมเพลงหัวใจหลังดวงจันทร์เป็นผลงานใหม่ล่าสุดของพี่ตั๊กกะแตนชลดานะคะ
ตั้งใจจะมอบบทเพลงเพราะนี้ให้กับพี่น้องแรงงานที่สู้ชีวิตกันทุกคนค่ะ
ชมไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะซีนดราม่าน้ำตานองเนี่ยเพียบเลยนะคะ
แล้วก็พี่ตั๊กกะแตนบอกว่าขอสวมบทบาทเป็นลูกสาวชาวนาฐานะยากจนค่ะ
ต้องเข้าเมืองมาหาฝันนะคุณผู้ชมเป็นสาวโรงงานชีวิตเจอความลำบากสารพัดเลยค่ะ
พี่ตั๊กกะแตนบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าเธอเนี่ยอยากจะให้เพลงนี้เป็นของขวัญ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องแรงงานทุกคนที่อดทนสู้ฝ่าฟันกันอยู่
เธอบอกเธอเข้าใจหัวอกเข้าใจความลำบากทุกอย่างค่ะ
เพราะว่าตัวเองเนี่ยกว่าจะมีวันนี้ก็สู้ชีวิตมามากมายเหมือนกันนะคะ
ไปฟังเสียงพี่ตั๊กกะแตนกันหน่อยจ้า ตั๊กแตนตั้งใจจะมอบเป็นของขวัญนะคะให้กับพี่น้องทุกๆคนที่ต่อสู้ดิ้นรนต่อสู้เพื่อครอบครัว
ตั๊กแตนเองนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงลำบากนะคะปากกัดตีนถีบกันต่อไปนะคะ ก็ อยากให้กำลังใจทุกคน แตนก็ขอให้กำลังใจส่งผ่านด้วยเสียงเพลงเพลงนี้ก็แล้วกัน กำลังใจดีๆจากลูกทุ่งสาว